ส่วนความคืบหน้าอีกกรณีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ

กรณีของอดีตพระพิสุกรูปหนึ่งนะครับ
ไล่ทำร้ายชาวบ้านเขาที่เยาวราชอะ
เขาเข้าไปช่วยประคองคนเจ็บเอาไว้เนี่ย
อันนี้คือคนที่ถูกทำร้ายแล้วนี่ฮะนี่คนนี้คือผู้ต้องหา
ถูกจับศึกไปเรียบร้อยแล้วนายนิวัฒน์ประจันตเสนอายุห้าสิบสี่ปี
ทำร้ายนายนารินอัครโชติกวนิษฐ์อายุสามสิบปี
จนเลือดอาบทั้งตัวเลยนะครับจนคนมาช่วยกันไว้นะครับแล้วก็จับนายนิวัฒน์เอาไว้ได้
ตำรวจก็พาไปศึกนะครับแล้วก็ดำเนินคดีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
บนถนนเยาวราชเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ล่าสุดฮะปรากฏว่าอาการของนายนารินที่บาดเจ็บสาหัสเมื่อวันศุกร์นะครับ
เสียชีวิตลงแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าโดนหนักมากนะครับ
ถูกฟันเข้าไปแบบโอ้โหตามลำตัวแบบไม่ยั้งเลยนะฮะเข้าที่ศีรษะด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่านายนารินที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็เพราะว่าไปเจอนายนิวัฒน์
แล้วก็เห็นว่าเป็นพระก็ไปขอเงินแต่พระไม่ให้ก็เลยมีการท้าทายกันนะครับ
จนนายนิวัฒน์บันดาลโทษะเอามีดอิโต้ที่พกมาในย่ามเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าเพิ่งซื้อมาหรือว่าจะพกมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
หน่ำฟันเขาจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในวันนี้
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับ
ญาติของนายนารินที่เสียชีวิตมานะครับเขาขอปฏิเสธข่าวเลยนะฮะ
นี่ฮะนี่คือคุณพ่อของนายนารินนะครับชื่อว่านายวีรวงศ์
บอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายเนี่ยเห็นว่าพระคนนี้เนี่ยมีท่าทางมีพิรุษ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็เลยเข้าไปว่ากล่าวตักเตือน
เพราะว่าเห็นว่ามาเดินเต็ดเตะอยู่แถวเยาวราชก็พยายามจะนำไปส่งตำรวจ
ป้อมอยู่ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุมากนักแต่กลับถูกคนร้ายกระหน่ำฟัน
โดยเฉพาะ ถูกฟันเข้าที่คอจนเป็นแผลลึก หลังเกิดเหตุมีข่าวออกไปต่างๆนานา
ว่าลูกชายไปหาเรื่องไปท้าทายไปขอเงินพระขอยืนยันว่าไม่จริงนะครับ
อกจากนี้พ่อยังบอกว่าปกติลูกชายเป็นคนธรรมธรรโมชอบทำบุญ
ชอบช่วยเหลือผู้อื่นธรรมนุบำรุงศาสนาอยู่ชมรมพระพุทธศาสนา
เวลาเห็นคนที่มีพฤติกรรมเป็นพระแล้วทำตัวไม่เหมาะสมเป็นผู้ที่ทำลายศาสนาเนี่ย
ก็จะไม่อยากให้เกิดขึ้นซึ่งครั้งนี้อาจถึงคราวเคราะห์
เพราะว่าลูกชายก็พยายามเข้าไปถามเข้าไปห้ามเข้าไปตรวจสอบพฤติกรรมนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจาก ผู้ตายนะครับ
ก็คือนายนารินนั้นเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านแล้วก็มาถูกทำแบบนี้นะครับ
ในลักษณะของการทำร้ายแบบเกินกว่าเหตุนะครับอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ใช้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ในการตรวจสอบว่า ผู้ที่ออกมาอยู่ตามถนนหนทางแบบนี้แล้วเนี่ย
ความจริงแล้วเป็นพระจริงหรือไม่โดยเฉพาะบุคคลคนนี้ที่แม้จะถูกจับศึกแล้ว

คือน้องเขาคิดว่าพระรูปนี้เป็นพระปลอมกำลังเรียรัยเงินอยู่
ก็เลยจะพาไปหาตำรวจนี่ครับให้ตำรวจเขาจัดการ
เพราะน้องเขาอยู่ชมรมพุทธเขาเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ทางด้านนี้เขาจะจะนั่นมากนะครับ ก็เป็นคนเรียบร้อยดีฮะ ไม่ไม่ไม่ไม่เกเรไม่อะไรครับ ใช่ครับ อยู่ชมรมพุทธด้วยครับ เป็นคนธรรมะธรรมโมด้วยใช่ไหม
ตามกฎหมายบ้านเมืองครับคือคืออโหสิฮะไม่แค้นไม่อะไรแล้วก็
คิดว่าเป็นเรื่องของตัวบุคคลมากกว่าไม่เกี่ยวกับสถาบัน
ก็เลยคิดว่าต้องปล่อยไปตามกฎหมายดีกว่า
เพราะแค้นไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ
ขณะที่ญาติของนายนารินที่เสียชีวิตนะครับก็ยืนยันนะครับว่าปกติ
แล้วนายนารินนั้นเป็นคนชอบทำบุญนะครับมักจะรวมตัวกับเพื่อนไปทำบุญอยู่บ่อย
เป็นไปไม่ได้ที่จะไปขอเงินพระที่เยาวราชแล้วก็ถูกทำร้ายจนสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
วันนั้นเนี่ยนะครับยืนยันว่ามีคนเห็นพระรูปนี้เนี่ย
เป็นรูปเดียวกับที่เคยมีประวัติในการก่อเหตุฟันตำรวจแล้วก็ถูกจับมาแล้ว
ซึ่งน้องชายก็คือนายนารินก็จำได้นะครับ พอเห็นว่ามาอยู่แถวเยาวราชก็เลยไปสอบถามว่าใช่พระจริงหรือไม่
ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่พระจริงจะได้นำตัวส่งตำรวจแต่กลับถูกฟันแบบไม่ยั้งมือนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วนายนิวัฒน์ที่เป็นพระในตอนนั้นยังบอกได้ว่าถ้าไม่ตายเดี๋ยวออกจากคุกมาจะมา จะกลับมาเอาให้ตาย
ก็ไม่รู้ว่าจะคับแค้นอะไรกันขนาดนั้นนี่ญาติเขาขาใจเลยนะครับ
และขณะนี้ยอมรับว่าความรู้สึกของคนในครอบครัวย่ำแย่มากอย่างแม่นี่ก็ร้องไห้ทุกวัน
เนื่องจากนายนารินนั้นเป็นลูกชายคนเดียวจะคอยทำงานช่วยเหลือที่บ้าน
อยากให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนดีทุกคนให้คอยระมัดระวังตัว
เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าภัยจะมาถึงตัวเมื่อไหร่
เขาเนี่ยเหมือนกับเป็นพวกที่แบบพิทักษ์พุทธศาสนาไม่อยากให้มีพระปลอมมาหลอกลวงชาวบ้าน
แล้วก็พระคนนี้เนี่ยเขาเคยมีประวัติว่าเหมือนกับถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย
แล้วก็จากที่ทราบมานะครับก็คือถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง
เคยมีกรณีที่ว่าฟันเจ้าที่ตำรวจแล้วมีการยิงต่อสู้กัน
แล้วก็ส่วนพระเนี่ยรอดชีวิตกลับมา
แต่วันนี้ก็มาก่อเหตุซ้ำอีกทำให้ มาก่อเหตุฟันน้องชายผมครั้งนี้อีก
เพราะฉะนั้นพระคนนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แล้วก็พอน้องชายเห็นเนี่ยเขาก็ทำไมสงสัยว่าทำไมมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวตลาด
ในเวลาที่มันเป็นเวลาบ่ายอย่างนี้ครับ
เขาก็แค่ไปสอบถามว่าเป็นพระจริงพระปลอมไหมมีบัตรไหมอะไรอย่างนี้ครับ
คุณพ่อคุณแม่นี่เขาเสียใจมากแล้วก็ร้องไห้ครับ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยคือหลังจากที่โดนฟันเนี่ยเขาก็ไปที่โรงพยาบาลเลย
แล้วก็แบบหมอพอหมอพูดว่าสมองตายก็เป็นลมไปเลย
โดยปกติเขาชอบทำกิจกรรมก็คือไปวัดบ่อย
แล้วก็รู้จักอาจารย์บ่อยปฏิบัติธรรมมาส่วนใหญ่ครับ

แต่ก็เด็กทั่วไปเลยครับคือช่วยพ่อแม่ทำหากิน
แต่ว่าไม่มีที่ว่าไปเกเลละลานชาวบ้านนี่ไม่มีเลยครับ
นี่ฮะแม่คือฟังแล้วก็เนอะ

แต่บางทีเราก็ไม่กล้าทักใช่ไหมเราก็ได้แต่เดินเลี่ยงไป
แจ้งเจ้าหน้าที่ไปก็ไม่รู้เขาจะมาตรวจสอบหรือเปล่า
แต่ว่านายนารินเนี่ยเข้าไปทักไงถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเลยนะครับ
วันนี้พนักงานสอบสวนได้นำศพของนายนาริน
ไปชนะสูตรตามกระบวนการที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ก่อนที่ญาติจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดพระพลาชัยเป็นเวลาสามวันนะครับ

หลังจากที่นายนารินเสียชีวิตแล้วพนักงานสอบสวน
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มกับนายนิวัฒน์นะครับ
เป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะนะครับ
จากเดิมข้อหาที่แจ้งไว้ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่น
พวกนี้นี่อยู่ไปก็เป็นมารศาสนาจริง
อืมนะคะเนี่ย